หลายครอบครัวก็ต้องพูดคำนี้ว่าอัดอั้นมานาน
ก็ต้องไปหากิจกรรมทำกันคุณผู้ชมนะ

คุณป๊อกนะคะสามีเป็นคนถ่ายค่ะ
พาสองแฝดมีก้ามีย่าเนี่ยค่ะขึ้นมอเตอร์ไซคันเท่ค่ะ
ขับแบบบื้นรับลมนี่ค่ะ
ลมแบบพัดผมลูกน่ารักมากคุณผู้ชม
จากสีหน้าคุณลูกแฝดจะดูตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ
คนที่ฟินสุดไม่แพ้ใครก็คือคุณแม่มากกี้นี่แหละค่ะ
ดูสดชื่นสดใสจริงค่ะ
นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยล่ะค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะคือเขาขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ

ไปเที่ยวคุณผู้ชมรับทะเลนะคะรับลมทะเลที่หัวหินกันค่ะ

เห็นบอกว่านี่เป็นการไปทะเลครั้งแรกของน้องพร้อม

ดูจากภาพนะคะเห็นว่าสดชื่นกันมากนะคะ
แล้วก็น้องพร้อมตาแป๋วเลยยิ้มนะคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นทริปที่สุขสรรค์หลังคลายล็อกนะคะ

แต่ยังไงก็ตามนะคะก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวคุณเอง